เดี๋ยวเราจะให้ไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณคารินกระมุดโยธินก่อนนะคะ
คุณคารินก็อยู่ที่บริเวณแยกลาดพร้าวนะคะที่บริเวณสะพานข้ามแยกลาดพร้าวเลย
เดี๋ยวติดตามการรายงานสดจากคุณคารินนะคะเชิญเลยค่ะ
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
แก่นนำได้ประกาศกับมวลชนนะครับว่าได้ยุติการชุมนุมลงแล้วครับ
ซึ่งจะมีการนัดหมายกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนเวลาและสถานที่เดี๋ยวจะมีการแจ้งตามเพจอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับที่มวลชนกำลังทยอยเดินทางกลับครับ
หลังจากที่แกนนำได้ประกาศบนเวทีนะครับว่าในวันนี้ครับจะยุติการชุมนุมเพียงเท่านี้ครับ
ซึ่งในวันนี้ครับก็ไม่ได้มีเหตุปะทะอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งการนัดหมายในวันนี้ครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ได้มีการนัดหมายให้มารวมตัวกันบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
แล้วก็มีมวลชนครับ เดินทางมาปักหลักบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
ตลอดทั้งถนนตั้งแต่ถนนลาดพร้าวไปจนถึงถนนพหลโยธินที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณสะพานควายนะครับ
ก็มีมวลชนมาปากหลักเป็นจำนวนมากครับ
แต่เมื่อ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับได้ทางแกนนำครับได้ประกาศกับมวลชนครับว่าในวันนี้ครับ จะยุติการชุมนุมเพียงเท่านี้ครับ
โดยที่จะมีการนัดหมายกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
จะเห็นได้ว่าการจราจรบริเวณนี้ครับยังคง หนาแน่นอยู่ครับเนื่องจากบริเวณถนนพหลโยธินครับที่จะมุ่งหน้าไปยัง แยกสะพานควายนะครับ
นี่จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ครับเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา ตรงหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับจะมีมวลชนเนี่ยมาปักหลักอยู่เป็นจำนวนมากครับ โดยที่การจราจรเนี่ยก็ปิด การจราจรโดยอัตโนมัติครับไม่มีรถวิ่งสัญจรผ่านไปมาจะเปิดได้เพียงบางเส้นทางและบางเลนเท่านั้นนะครับ
สำหรับในวันนี้ครับ ทางแกนนำครับได้ขึ้นสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัย บนเวทีชั่วคราวซึ่งเป็นรถขยายเสียงนะครับ และจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับมวลชนเนี่ยตอนนี้เริ่มกระจายกันเดินทางกลับบ้านและบางตาลงแล้วนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับทางแกนนำครับยังไม่ได้ประกาศชัดเจนนะครับว่า

มีการนัดหมายก็จะมีการแจ้งค่ะแล้วก็จะให้ทุกคนมารวมตัวกันอีกครั้ง
ตอนนี้เริ่มมีการแจ้งแล้วนะคะว่าหมวกที่มีการแจกให้กับกลุ่มกาดอาสาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็ให้นำมาคืนไว้นะคะแต่ว่าก็ยังมีการกองไว้ค่ะ
แล้วก็รวมถึงร่มด้วยนะคะร่มที่จะใช้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันน้ำ
หากมีการฉีดน้ำมีการนำมากองไว้ตรงนี้
แล้วก็มีการประกาศหาเจ้าของให้นำมาเอาร่มที่กองอยู่ตรงนี้ค่ะ
ว่าให้เอาไปได้เพื่อที่จะใช้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันในวันต่อไปค่ะ
แก่นำหลักนะคะที่มาอยู่ในพื้นที่การจัดกิจกรรมของ กลุ่มคณะราษฎรที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวตรงนี้
ว่าวันนี้จะไม่มีกิจกรรมหลักนะคะก็ถือว่าการดำเนินการ ชุมนุมถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ไม่มีการยืดเยื้อไม่มีการใช้ความรุนแรงไม่มีการนำกำลังของตำรวจเข้ามาขอกระชับพื้นที่
วันนี้ถือว่าเป็นภาพที่ดีเลยค่ะไม่มีการปรากฏภาพของทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในเครื่องแบบนะคะสักคนที่เข้ามาในพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนนักศึกษาที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
มีเพียงกลุ่มกาดอาสากลุ่มมวลชนที่เดินทางมาร่วมชุมนุมบางคนค่ะก็ได้มีความตั้งใจอะค่ะ
อย่างที่เราได้รายงานตลอดเลยก็คือเดินเท้ามาตั้งแต่ อนุสาวรีชัยสมรภูมิทันทีที่มีการประกาศยกเลิก
ให้มีการไปรวมตัวกันตามสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็มีการประกาศจุดรวมตัวหลักสามจุด
น้องหลายคนค่ะก็เดินเท้ามาจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิเดินตรงมาที่ห้าแยกลาดพร้าว
เพื่อที่จะมารวมตัวกันที่นี่ค่ะตอนนี้ความผ่อนคลายทุกอย่างเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะ
เป็นภาพของการแจกสิ่งของก็คืออุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ร่ม ที่ใช้ในการ อ่า
มาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ร่มจำนวนมากนะคะ
ดูจากสภาพแล้วน่าจะมีหลายร้อยอันเลยค่ะรวมถึงหมวกด้วยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะตามหาเจ้าของได้หมดหรือเปล่าภายในคืนนี้แต่ว่าทางอ่า
กาดก็บอกว่าก็จะต้องเร่ง เคลียร์ ร่มแล้วก็หมวกที่อยู่ตรงนี้ออกไปให้หมดค่ะ
เพราะว่าถ้าหากไม่มีใครหยิบไปเนี่ยก็จะเป็นขยะแล้วก็จะมีความยุ่งยากเรื่องของการเคลียร์สถานที่
เพราะว่าจะต้องเร่งเปิดการจราจรตรงถนนที่จะมุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวให้โดยเร็วที่สุดนะคะให้การจราจรกลับมาใช้งานได้ตามปกติอะค่ะ
การชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดรในวันนี้นะคะถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ
วันพรุ่งนี้ต้องติดตามดูนะคะว่าจะมีการประกาศให้ไปรวมพลกันที่ไหนเพราะว่าวันนี้การชุมนุมเลิกก่อนเวลาก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที